เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีครอบครัวของน้องกวางหรือว่านางสาวธิดารัฐ

เขามีการไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเป็นครั้งที่สอง
คือครั้งแรกเนี่ยไปทำมาแล้วรอบนึงแต่ปรากฏว่ามีเพื่อนนะคะบอกว่าฝัน
ฝันเห็นกวางยังคงวนเวียนอยู่ตรงที่เกิดเหตุ
ก็เลยต้องมีการนิมนต์พระมาทำพิธีอีกรอบหนึ่งนะคะ
ก็มีทั้งคุณพ่อคุณแม่พี่ชายสามี
แล้วก็ครอบครัวของนางสาวธิดารัฐทองทิพย์หรือว่าคุณกวาง
พนักงานร้านทองที่ถูกนายประสิทธิชัยเขาแก้วยิงจนเสียชีวิต
มนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปจากวัดใหม่จำปาทองจังหวัดลบบุรี
อัญเชิญดวงวิญญาณของคุณกวางกลับบ้าน
อย่างที่บอกไปค่ะเพราะว่าเพื่อนที่ฝันถึงเป็นเพื่อนสนิท
กวางยังไม่ไปไหนวิญญาณยังวนเวียนอยู่ในที่เกิดเหตุ
วางบอกว่าอยู่ที่มืดหวาดกลัว
อยากให้มีคนมาช่วยแล้วก็หิวโหยเพราะไม่ได้กินอะไร

ครอบครัวได้ยินแบบนั้นก็เลยตัดสินใจ

อย่างที่บอกว่าหลังเกิดเหตุหนึ่งวันครอบครัวมาทำพิธีแล้ว
แต่ในเมื่อฝันแบบนี้ก็เพื่อความสบายใจด้วย
เป็นห่วงคุณกวางด้วยก็เลยนิมนต์พระมาอีกรอบนะคะ
พาทุกคนมาจุดทูบเทียนอธิษฐานแล้วก็บอกให้คุณกวางกลับบ้าน
หลังทำครอบครัวทุกคนก็บอกว่าสบายใจขึ้น
ก็เชื่อว่ากวางเนี่ยน่าจะกลับบ้านกลับบ้านไปด้วยกันแล้ว
ส่วนร้อยเอกสุรกิจทองทิพย์พ่อของคุณกวางบอกว่า
เมื่อวานได้ฟังแถลงการจับตัวนายประสิทธิชัย

ติดใจหลายเรื่องคาใจหลายเรื่อง
โดยเฉพาะประโยคที่บอกว่า

เพราะถุงมือเหรอ ถุงมือจริงเหรอ ถุงมือมันไปติดไกลปืน

ต่อให้มาขอโทษพ่อก็ไม่อโหสิกรรมให้
พ่อเป็นทหารอยู่ชายแดนใต้มาเกือบสิบปี

พ่อยังไม่เคยเจอสถานการณ์ไหนที่ถุงมือติด
จนทำให้ปืนมันต้องลั่นเข้าไปถึงสองนัดแบบนั้น
อีกอย่างปืนมันไม่ใช่ปืนออโต้ไม่ใช่ปืนอัตโนมัติ
มันต้องเหนียวไกลปืนไม่เชื่อว่าเป็นเพราะถุงมือติดไกลปืนนะครับ
ในบรรดาครอบครัวของไกลปืนเนี่ยเวลา กระสุนเข้ารังเพลิงไปแล้วเนี่ย
ยิงนัดที่หนึ่งไปแล้วนัดที่สองไกลปืนมันจะอ้า

เพราะถ้าเราดึงคันล้างลูกเลื่อยมาเนี่ย

เป็นไปไม่ได้ที่ว่าถุงมือจะติดแล้วปืนลั่นไปเอง
แล้วเขาปืนที่นี่ไม่ใช่ปืนอัตโนมัตินะครับ
มันต้องเหนียวไกล ถึงจะออกปั้ง
แล้วเหนียวไกลปั้งมันไม่ใช่อัตโนมัติปื๊ดไปได้

เพราะว่ามันไม่ใช่คนรู้สึกผิดแน่
แล้วยังไปมีหน้าตา
ทำหน้าตาไม่เหมือนไม่รู้สึกรู้ร้อน

ที่ตัวเองกระทำความผิดเลยนะครับ
คือพ่อบอกว่าไม่รู้จะเอาอะไรมายกโทษให้จริง

ผู้บัญชาการเรือนจำนายกริจกระแสทิพย์ก็บอกว่า

ประสิทธิชัยในเรือนจำด้วยก็เป็นการแนะนำการใช้ชีวิตข้างในค่ะ
เบื้องต้นเห็นว่าเริ่มปรับตัวได้บ้างแล้วกินข้าวได้
เจ้าตัวก็บอกเองว่าจะยอมรับกรรมที่ก่อ
แต่ก็เป็นห่วงที่เป็นห่วงเนี่ยนะคะ
เป็นห่วงเรื่องอารมณ์ร่วมของผู้ต้องขังรายอื่น
เพราะอย่างที่บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้
แม้กระทั่งนักโทษในเรือนจำเองที่เขาก็เป็นผู้ต้องขัง
เป็นผู้ต้องหาเหมือนกันก็รับไม่ได้
กับการกระทำของนายประสิทธิชัยเพราะถือว่าเฮี่ยมโหดผิดมนุษย์มนา
ก็เลยเป็นห่วงเหมือนกันนะคะว่าอาจจะมีการถูกลอบทำร้ายตอนเผลออะไรยังไงหรือเปล่า
ก็เลยมีการแยกนายประสิทธิชัยไปไว้ห้องสิบเอ็ดซึ่งเป็นห้องผู้สูงอายุ
แดนแรกรับสำหรับผู้ต้องขังใหม่แล้วก็มีนักโทษชั้นดีสองรายเป็นพี่เลี้ยงไว้ให้ค่ะ
ช่วงเช้ามีรายงานนะคะว่าพ่อแม่แล้วก็ภรรยาเนี่ยมาเยี่ยมนายประสิทธิชัย
ก็มีการซื้อของจากร้านค้าสวัสดิการผู้ต้องขังมาฝากก็คิดว่าอาจจะทำให้สภาพจิตใจดีขึ้นบ้าง ครับ
ระดับความเครียด ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพบอกว่าก็ไม่ได้เครียดมาก
ก็มีการให้นักจิตวิทยาเรือนจำประเมินสภาพจิตใจทุกวัน

จัดกลุ่มว่าเป็นผู้ต้องขังประเภทไหนด้วย

ส่วนการพิจารณาย้ายไปอยู่แดนอื่นหลังจากนี้

นั่นคือความคืบหน้าคดีชิงทองสามศพไหม